เอาเรื่องของสูตรคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อเป็นยังไงอะคุณ

ตกลงกรกตศึกษากฎหมายได้มาหรือยังสูตร

คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนเขาคล่องใจกันมากคุณผู้ชมว่า
เอ๊ะแล้วตอนแรกที่ออกมาชี้แจงทำความเข้าใจก่อนการเลือกตั้งว่า
มันจะเป็นสูตรคำนวณแบบนี้แบบนี้แบบนี้
จัดสรรปันส่วนผสมแบ่งสรรปันส่วนผสม

คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

คือก็เลยรู้สึกว่าเราต้องหารือกันแล้วล่ะ
เพราะว่ามันล่วงเลยมาหนึ่งสัปดาห์แล้วอะค่ะ

นายประพันธ์นายโกวิทอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะ
หลังจากหารือกับกรกตทั้งเจ็ดคนและผู้เกี่ยวข้อง
เรื่องสูตรคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อหรือว่าสอสอปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
โดยออกมาชี้แจงที่มาที่ไปของสูตรการคิดคำนวณ
แล้วก็เจตนารมรัฐธรรมนูลที่ทุกคะแนนเสียงต้องไม่ถูกทิ้ง
ยืนยันว่าสูตรการคำนวณนั้นมีแค่สูตรเดียว
ไม่ได้มีสูตรอื่นไม่มีการพลิกแพลงใดทั้งสิ้น
และมันถูกกำหนดไว้ในคณะกรรมธิการพระราชบัญญัติ
ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอ
ตารางการคำนวณเนี่ยนะฮะมีหมดแล้วนะฮะอยู่ที่สภามีหมดแล้ว
ว่าคำนวณสสบัญชีรายชื่อมียังไงนะฮะ
วรรคท้ายก็บอกอยู่แล้วว่าการดำเนินการเนี่ย

เขาสามารถได้ดูนะฮะว่า ในที่สุด
มันจะออกมาเป็นยังไงอย่างกรณีซึ่ง
มันยังอะไรอย่างนี้ก็กรกตเขาก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
พูดง่ายกกตเขาเป็นผู้รับผิดชอบ
มีการรายงานมาด้วยนะคะว่าการหารือครั้งนี้เนี่ย
กรกตเขามีการรวบรวมความเห็นทางข้อกฎหมาย
จากบรรดานักวิชาการที่เผยแพร่สูตรคำนวณ
ทั้งพักที่ควรได้รับการจัดสรรจำนวนสอสอ
ต้องได้รับการเลือกตั้งจากสสเขต
หรือไม่ได้รับการเลือกตั้งของสสเขตหรืออย่างไร
ซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลยืนยันนะคะว่า
ตารางคำนวณมีกำหนดไว้ชัดเจนสูตรมีสูตรเดียว
และตารางการคำนวณนั้นถูกเผยแพร่หน้าเว็บไซต์ของกรทมาตั้งแต่กันยายน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วค่ะ

ก็ลงบรรยัติไว้ในกฎหมายแล้วว่าต้องเป็นสูตรนี้
ส่วนนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็

ควรเชิญสภานิติบัญญัติแห่งชาติมาหารือด้วยซะเลยละกันนะคะ
เพราะว่านั่นเป็นฝ่ายปรับแก้สูตรคำนวณ
ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส.
อะมีการปรับแก้สูตรคำนวณอีกหรือ
ล่าสุดไปดูความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมจากนักศึกษาสามสถาบัน
โอ้โหป้าย ป้ายก็ชัดเจนเนอะ
คือคำนี้เนี่ยเห็นคนโพสต์ลงโซเชียลก็เยอะเหมือนกัน

เออ คือมีการออกแถลงการเรียกร้องให้กกตทบทวนตัวเอง
แล้วแสดงความรับผิดชอบต่อการทำหน้าที่ที่บกพร่อง
สภานักศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงบอกว่า
ถือเป็นการตัดสิทธิ์ประชาชน
ขณะที่สภานักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง
ออกมาประนามความบกพร่อง
เพราะเห็นว่าส่งผลร้ายแรงต่อประชาธิปไตย
แง่ความสุจริตเที่ยงธรรมของการเลือกตั้ง

ส่วนองค์กรนิสิตรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ก็เรียกร้องให้แสดงผลการเลือกตั้ง
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา

อยากจะเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันบริสุทธิ์ยุติธรรมและเที่ยงธรรม

รอเพียงแค่เมื่อไหร่กรกตจะเปิดเผยข้อมูลมาให้ประชาชนได้ดู
จะได้เชื่อได้อย่างสนิทใจเท่านั้นเอง
นอกจากนี้ยังมีปัญหาหลังการเลือกตั้งของผู้สมัครสองพรรคอีกค่ะ
เรื่องการไม่ได้รับค่าใช้จ่ายในการหาเสียงจากกรรมการบริหารพรรค
ทั้งที่มีการสัญญาว่าจะให้
โดยต้องออกค่าใช้จ่ายกันเองก่อนแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้รับเงินเลย
เป็นผู้สมัครพลังปวงชนไทยกว่า ห้าสิบ คนนะคะ
ที่มาแจ้งความเอาผิดกับกรรมการบริหารพัก
ที่กองบังคับการปราบรามฐานช่อโกง
ส่วนผู้สมัครสสพรรคเพื่อชาติหลายสิบคนก็มาที่ทำการพรรคเหมือนกันเรียกร้องการเยียวยาจากผู้บริหาร
โดยหลังการหารือรองโฆษกภักดิ์ก็เปิดเผยว่า
ตอนนี้ขอให้ผู้สมัครทำข้อมูลนำเสนอพักเพิ่มเติมมาแล้ว
เพื่อประกอบการพิจารณาเยียวยา
โอ้โหหลังเลือกตั้งนี่ทำไมปัญหาเยอะแยะขนาดนี้
ทั้งปัญหาภายในพักการเมืองแต่ละพักเอง

ปัญหาสูตรคำนวณสอสอพักปาร์ตี้ลิสต์เอง

ปัญหาการเลือกนายกรออยู่

ค่อยแก้กันไป หวังว่าไม่ต้องเลือกตั้งใหม่เนาะ นะครับ เราต้องสู้ค่ะ เนาะ